แม่บ้านประจันบาน
สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไอซ์พิษดาเครือคงคาค่ะ

พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น

หนังสือพิมพ์นี่นะคืออ่านตั้งแต่เด็กจนโตนะ

ค่าครองชีพนี่นะสูงขึ้นเรื่อยเลยอะโอ้แล้วคนไปทำงานเนี่ย
โอ้ยนี่อย่าว่าแต่คนอื่นเลย
แค่อภิษกับพี่กาวเนี่ยยังต้องหาอาชีพเสริมรายได้เสริมเลย
สองนะยังหารายได้เสริมเลยลองนึกดูสิคุณผู้ชมทางบ้านล่ะ
บางคนนะกำลังมองหาอยากจะมีรายได้เสริมบ้าง
วันนี้คุณแม่ขอเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะคะ
ชื่อก็แปลกลงทุนน้อยกำไรงาม จริงเหรอ?
เดี๋ยวก่อนว่าแต่แบบชื่อแปลกเนี่ยมันอะไรยังไงแปลกยังไงคะ
เอ๊ะแม่บอกว่าเป็นงานฝีมือจะต้องเกี่ยวกับเรื่องแกะสลัก
ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่

ปั้นน้ำเป็นตัวปั้นเรื่องราวต่างที่มันไม่ใช่เลย

เกี่ยวกับการเอาลายสวยมาอยู่บนตัวสบู่

เราไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจกันเลยดีกว่า

แม่บ้านพารวย อยากรวยอะ อยากรวยอะ เดี๋ยวไปเจอ

ขอต้อนรับครูเบลและครูเปอร์

แห่งบีเบลโฮมสตูดิโอค่ะ

ได้ค่ะแม่เชื่อว่าคุณผู้ชมที่บ้านนะหลายท่าน

ผนึกภาพจากวัสดุต่าง

บนสิ่งต่างตามที่บอกมา

บนโต๊ะบนรองเท้าก็ยังได้
ใช่ค่ะ แล้วอย่างนี้ใช่คุณแม่เอาหน้าเอาหน้าพวกเรามา

เวลาเข้าห้องน้ำ จะดีเหรอ

เออมันก็ทำได้หลายแบบเนอะไม่เคยเห็นมาก่อน

ถังอะไรอย่างนี้เราเคยเห็นใช่
แล้วอย่างนี้แรกเลยเริ่มคือจุดเริ่มต้นคือยังไงคะ
ก็คุยกับน้องว่าบริษัทกระดาษที่อิตาลีค่ะ
เขาก็แบบส่งตัวกระดาษสารุ่นใหม่มา

ที่ไม่ละลายน้ำเมื่อแห้งแล้วจะไม่ละลายน้ำ
ลายจะอยู่กับเราจนเกือบหมดก้อนเลย
เพราะว่าสบู่ตัวใสมันละลายช้ากว่าสบู่สีขุ่น
แล้วถ้าเราใช้ฝั่งนี้ถูก่อน

ก็คือเอาไปวางไว้ในห้องน้ำที่ร้าน

ก็คือโดยส่วนใหญ่นะคะปกติทุกคนก็จะชอบถูข้างหน้า

มันจะอยู่กับเราจนเป็นแผ่นแบบเล็ก

นิ่มเหมือนแผ่นฟิล์ม อย่างนี้ไงถ้าถูตัวแล้วพอแผ่นสุดท้ายเราก็แปะนี่

ตัวกระดาษจะค่อยยุ่ยหายไปอะค่ะ

แล้วแต่ละชิ้นนี่ระยะเวลาในการทำ

ไม่นานค่ะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะ

ว่าหนึ่งล็อตหนึ่งล็อตเราทำกันทีเยอะ

ก้อนนะคะเราทำใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเท่านั้นค่ะ

แล้วอย่างนี้ตกราคาล่ะคะชิ้นละเท่าไหร่
ปลีกอะค่ะจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ

อภิษอภิษสามารถมีรูปอภิษอยู่บนสบู่

เราก็จะได้เงินขึ้นมาเลยนะเจ็ดสิบเก้าบาท

ของชำรวยของงานวันเกิดงานแต่งงาน

ขอคุณแม่แจกแจงราคาต้นทุนกันก่อน

ลองมาแยกแยะดูว่าหนึ่งก้อน

ถ้าเป็นสบู่ฝังลายนะคะ

ใช่อยู่ที่ว่าเราได้วัตถุดิบอะค่ะ

โอ้โหแอบถามรายได้ต่อปีหน่อยได้ไหมคะ
เอาเฉพาะในไม่ไม่รวมคอร์สการสอนนะ

ค่ะจะเป็นงานสอนซะส่วนใหญ่
แต่ถ้าเป็นเท่าที่เคยสอบถามนักเรียนนะคะ
ค่อนข้างจะสูงนะคะ

เดือนหนึ่งก็ถ้าส่งออกจริง
เขาก็ขึ้นหลักสองหมื่นสามหมื่นเหมือนกันนะคะ โอ้

แล้วมีขอออเดอร์ลวดลายพิเศษ
เฉพาะจะราคาแพงเป็นพิเศษไหมฮะ

เพราะว่าถ้าแบบมาเยอะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพิ่ม
ทำหน้าพี่แต่พี่ทำก้อนเดียวอะ

จะเป็น เจ็ดสิบเก้า บาทอาจจะมีบวกค่าพิมพ์กระดาษ

อย่างงี้เกา นี่คุณครู น้องกาวพูดไม่

อย่างนี้เปิดคอร์สสอนราคาเท่าไหร่คุณครู

ฮะ ถูกไปหรือเปล่า คะ Oh my god! นั่นดิแล้ว

ชั่วโมงนี้สามารถทำเป็นแบบรูปแบบนี้ได้แล้ว

ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นธุรกิจอย่างนี้ค่ะ

เริ่มแรกไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ Oh my
สามารถทำเสร็จแล้วจะได้กำไรประมาณอีกหนึ่งเท่าตัวค่ะ

แล้วก็เชื่อว่าคุณแม่บ้านที่ดูอยู่นะคะ
ก็ตาลุกวาวอย่างพวกเราแน่นอนเลย
เอ๊ะแล้วมันจะทำยังไงอะ เนาะ

คือตาลูกวาวกับราคากับต้นทุนราคาที่พูดมา
แต่มันจะทำได้ยังไงแล้ววิธีการทำมันเป็นยังไง

ช่วงหน้าค่ะเราจะให้เจ้าของธุรกิจนี้นะคะมาสาธิตกันให้ดูในรายการเลย

แม่ วันนี้มันลายพิเศษ ไม่ได้